เอ้าอีกเรื่องหนึ่งต่ออีกสักรูปหนึ่งก็แล้วกัน

เมื่อวานนี้ท่านก็ติดตามกันอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ
ที่มีที่พักสงฆ์สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งที่ขอนแก่น
ครูบาที่เขาเป็นเจ้าสำนักสงฆ์เพราะว่าอยู่รูปเดียวอยู่แล้ว

ชื่อจริงก็คือครูบาพจนพรพรมภูลอายุสามสิบแปดปี
ออกมาบอกว่า ผมต้องเอาเรื่องกับชาวบ้านแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะ
เพราะว่ามาตัดไม้ทำลายป่า ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติเสียหาย
พอจะไปหาผู้ใหญ่บ้านว่าต้องจัดการกับชาวบ้านที่ทำแบบนี้เนี่ย

สุดท้ายครูบาจรบอกว่า อัตมาเนี่ยนะ

เรามีคลิปนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะฮะ
วันนั้นน่ะนี่ ผู้ใหญ่บ้านนั่งอยู่กับชาวบ้าน
ครูบาจรเดินมาถึงมาถามว่าไหนรายชื่อของลูกบ้านอะ
ถีบเลยนี่ฮะแล้ววิ่งหนี
ชาวบ้านไล่ตามเลย โดนเข้าไปด้วย นี่นี่นี่นี่พี่ผู้หญิงนี่มาด้วย
ศรีกานี่ป้าบเข้าไป โอ้โห โอ้โหนี่ ครูบาจรบอกแม่จะมาทวงรายชื่อชาวบ้านที่ไปตัดไม้ทำลายป่าจากผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านไม่สนใจ ทำเป็นเมินเฉย เลยต้องกระโดดถีบเพื่อสั่งสอน
แต่ชาวบ้านเขามากันเต็มเลยฮะ เลยโดนไปชุดใหญ่ ใช่ค่ะ
แล้วครูบาจรเขาก็มาร้องสื่อใช่ไหม ว่าเขาโดนทำร้ายเขาโดนชาวบ้านรุมทำร้าย

มาสร้างโซล่าเซลล์ทำนู่นนี่นั่น
ใช่ลุกพื้นที่ป่าหรือเปล่าก็ไม่รู้

ออกเดินบาทรับบาทตอนเช้า
ไม่ชอบใจชาวบ้านคนไหนปิดฝาบาทไม่ให้เขาใส่บาท
มาอยู่อย่างถูกต้องหรือเปล่าอยากให้ออกจากพื้นที่ไปเลย
ใช่ชาวบ้านก็เลยบอกให้ไปตรวจสอบให้หน่อย

มาบอกชาวบ้านเนี่ยมาแอบตัดไม้ทำลายป่าเอาไม้ไปเผาถ่าน
ตัวเองมาสร้างที่พักส่งในพื้นที่ป่าสงวนได้ยังไง
แต่นี่คือวันที่แบบเป็นจุดพีคนะฮะท่านผู้ชมครับตรงเนี้ยนะฮะโอ้โห
นี่สารากลางหมู่บ้านนะครับบ้านโนนหัวช้างตะบนโนนสมบูรณ์อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
ช่วงเกิดเหตุนะครับครูบาจรวัยสามสิบแปดปีไปหาผู้ใหญ่บ้าน
เขากำลังประชุมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านกันอยู่
ก็อย่างที่เล่าให้ฟังหลังเกิดเหตุครูบาจรไปแจ้งความที่
สพเขาสวนกวาง ว่าถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็ร้องเรียนกับสื่อมวลชนขอความเป็นธรรม
ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยเป็นพระอนุรักษ์เป็นพระสายอนุรักษ์
กำลังจะไปขอรายชื่อชาวบ้านจากผู้ใหญ่บ้านที่เข้าไปตัดไม้ในพื้นที่สำนักสงฆ์
แล้วมันก็มีเรื่องเกิดขึ้นเมื่อวานเราไปสัมภาษณ์
ครูบาจรเขายืนยันว่าผมกระโดดถีบอ่าอัตมากระโดดถีบผู้ใหญ่บ้านก่อนจริง ใช่
ก็เพราะว่าต้องการสั่งสอนที่แบบแหมเมินเฉยไม่ยอมตรวจสอบจัดการให้สักทีหนึ่ง
เอาละครับท่านผู้ชมครับความคืบหน้าวันนี้
หลังจากเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวขึ้นมา
ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่นท่านผอสมพรจันอุด
วันนี้เนี่ยไปกับเจ้าคณะอำเภอเขาสวนกวางที่ท่านปกครองพื้นที่นี้
สพเขาสวนกวางด้วยตำรวจนะฮะนี่มาหาครูบาจร
เจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็มาด้วยผู้นำชุมชนก็มาด้วย
มาที่ที่พักสงฆ์ตรงนี้เลยนะครับซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนโคกภูบ้านดง
ครูบาจรนั่งเก้าอี้นะฮะขวามือนี่นะครับ
พอสำนักพุทธเนี่ยบอกว่าจากการตรวจสอบพบว่าครูบาจรเนี่ย
บวช แล้วก็เป็นพระลูกวัดต้นสังกัดอยู่วัดหลวงตามหาบัวธรรมเจดี
หรือวัดป่าหินร้อยก้อนอยู่ที่อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี
ตอนนี้มาสร้างที่พักสงฆ์ เป็นพื้นที่ป่าสงวนด้วย
ซึ่งสร้างขึ้นเองอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น
พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมต่างเนี่ยชาวบ้านเนี่ยแจ้งมาให้ทราบ
และชาวบ้านไม่อยากจะให้อยู่ในพื้นที่
แต่อำนาจของคณะสงฆ์ฝ่ายปกครองจังหวัดขอนแก่น
ไม่มีอำนาจในการที่จะนิมนต์ หรือว่าไล่ครูบาจรออกจากพื้นที่
ถามว่าเอาแล้วต้องทำยังไงตามขั้นตอนของสงฆ์
ก็คือต้องทำหนังสือร้องเรียนเนี่ยไปถึงเจ้าวาดวัดหลวงตามหาบัวธรรมเจดี
ที่เป็นต้นสังกัดเพื่อให้ทราบเรื่อง
แล้วก็ให้สั่งการมาว่าให้เขาเนี่ยต้องกลับวัดต้นสังกัด
ถ้ายังไม่กลับภายในกี่วันกี่วันก็จะมีมาตรการต่อไป ท่านไม่ใช่เป็นพระที่ สังกัดในคณะสงฆ์ธรรมยุทธ์ของ จังหวัดขอนแก่น นะครับ เพราะนั้นตามอำนาจหน้าที่ของเจ้าคณะปกครอง ก็ปรากฏตามที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นมติของ
แล้วนะครับ ก็คือว่าท่านก็ขอนิมนต์ท่านนะครับคืนสังกัดนะครับคืนสังกัดทางจังหวัดอุดรธานีนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับเจ้าคณะปกครองทางอุดรธานี
ท่านจะดำเนินการอย่างไร
ส่วนในเรื่องของที่พักสงฆ์ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่มาด้วยนะครับ
บอกว่าถ้าตามกฎหมายเลยนะ
ที่พักสงฆ์คือที่พักชั่วคราวของพระสงฆ์
แต่ถ้าจะมาอาศัยอยู่เนี่ยต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับชุมชน
ไม่บุกรุกพื้นที่ป่าสงวนหรือว่าทำลายป่า
กรมป่าไม้เนี่ยเอาเป็นว่าตอนนี้อนุโลมให้อยู่ได้

แต่ถ้าหลังจากนี้ไปแล้วยังมีปัญหาอยู่เนี่ย
ก็อาจจะต้องพิจารณาในการลื้อถอนแล้วก็ไม่อนุญาตให้อยู่
ไม่ให้ทำที่พักสงฆ์ ครูบาจรบอกว่า ตัวของครูบาจรเองก็รู้ว่าทำไม่ถูกต้อง
แต่ยืนยันว่าวันนั้นที่กระโดดถีบผู้ใหญ่บ้านไป
ต้องการสั่งสอนที่ผู้ใหญ่บ้านนิ่งเฉยเรื่องการตัดไม้ทำลายป่า
ทางคดีแจ้งความไว้แล้วที่สพเขาสวนกวาง
แต่ตำรวจยังไม่ได้ชี้ว่าจะดำเนินคดีกับใครยังไงบ้าง
และขอยืนยันว่าจะไม่ออกจากที่พักสงฆ์ตรงนี้ เพราะต้องการรักษาผืนป่าเอาไว้
และกำลังรวบรวมหลักฐานต่างส่งให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ครูบามีข้อมูลเยอะเลยนะ ก็ครูบาก็เดินทำไมไม่ไม่ทำเป็นหนังสือเอกสาร
แบบส่งไปในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยอะคะ ก็เดี๋ยวก็มันก็ค่อย
ต้องถ่ายรูป ต้องถ่ายรูปถ่ายอะไรต้อง
ซึ่งประเด็นมันเพิ่งเกิดโยมโยมโยมนะประเด็นมันเพิ่งเกิด

คดีทำร้ายร่างกายก็ส่วนหนึ่งอยู่ที่ตำรวจ

ถ้ากรมป่าไม้ไม่ให้อยู่ท่านก็อยู่ไม่ได้นะฮะ
ถ้าทางสำนักพุทธเขาแจ้งไปยังวัดต้นสังกัด

ต้องกลับวัดโดยด่วนท่านก็ต้องกลับนะ

ท่านบอกจะอยู่ตรงนี้แต่ชาวบ้านเขาไม่อยากให้อยู่

ครูบาจรบอกว่าจากนี้ไป

จะออกปฏิบัติกิจ

จะออกบินทบาททุกเช้า

ท่านจะทำยังไงออกบินทบาททุกเช้า
เขาไม่ใส่บาทครูบาจรบอก
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอัตมาไปซื้อ

ท่านไม่ได้ออกบินทบาทเลยเหรอคะ?
ท่านก็นั่นน่ะสิ บอกว่าต่อไปนี้
ต่อไปนี้จะออกไปบินทบาทแล้ว

ท่านทำยังไงอะ ชาวบ้านบอกออกบ้าง

เพราะว่าชาวบ้านบอกมีปัญหาทั้งหมู่บ้าน
ก็เลยน่าแปลกใจอยู่ค่ะ

ท่านต้องย้อนมาดูวัดปฏิบัติของตัวท่านเองก่อน

ผมว่าอันนี้มันก็ตรวจสอบได้นะก็ตรวจสอบได้
ค่ะแต่ทีนี้ตัว เอง ก็โดนตรวจสอบด้วยแต่ ท่านต้องดูตัวเองด้วย

ว่าท่านยังมีข้อบกพร่องผิดพลาดตรงไหน

ค่ะ คือถ้าอยู่เป็นสงฆ์แล้ว

คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเลยว่าทำไมคืนนี้
เกี่ยวกับพระเยอะเนอะเยอะมากเลย

แต่เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเชื่อผมเถอะว่าเป็นผลดีกับพระพุทธศาสนา ถ้าท่านไม่ได้ทำผิด ท่านจะได้ไปกราบไหว้อย่างสบายใจ ๆแต่ถ้าไม่ดีอ่าเราจะได้ช่วยกัน ถูกต้อง ใช่ ใช่จริง อะไรที่มันไม่ดีอะมันก็จะเรื่องแดงออกมาแหละ